ไม่รู้ว่าแต่ละคนทานข้าวกันเสร็จหรือยัง
ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ขออภัยด้วย

นี่ไงขออภัยล่วงหน้าถ้าเกิดว่าใครที่ยังทานข้าวอยู่

แล้วทีแรกเธอคิดว่าเออคงเป็นของคนที่มาพักลูกเขา

คิดว่าเป็นเด็กแล้วอุจจาระราชอะไรอย่างนี้เหรอ?
ใช่แต่ทีนี้พอไปเปิดกล้องวงจรปิด

ไม่ใช่ลูกค้าที่มาพักแต่เดินมาในบ้าน

อุจจาระแตกตรงทางขึ้นชั้นบน

ถอดถุงเท้าแล้วก็เอามาเช็ดก้น
เปลี่ยนชุดใหม่แล้วเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชม

เดินมาเหยียบแพลตเลยนะแพลตเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ

คือจริงมันมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะ

เหมือนกับเข้ามาจะเข้าห้องน้ำนั่นแหละค่ะ

มันก็เลยกลายเป็นปล่อยของเสียออกมา
ตรงนี้เลยแล้วคนที่เห็น

จนมันกลั้นไม่อยู่อั้นไม่ไหวแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าก็ว่าไปเหอะคุณ

เอาไปซื้อสิเผื่อจะให้โชค เหรอฮะ

นี่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสามนะ

แต่เนี่ยเจ้าของเขาก็งง
มาถ่ายเองแล้วทำไมไม่เก็บกวาด